อยากจะไปเที่ยวบางเสล่ขึ้นมาทีเดียวล่ะ
ผู้หญิงสองคนปรากฏว่าไม่ต้องไปเที่ยวแล้วนะ
ผู้หญิงสองคนที่เขาวับวับแบมแบมแล้วก็เปลือยกายอะนะแล้วโพสต์ชวนบอกว่ามามา สามพัน บาทขออภัยนะครับชื่อแคมเปญของเขาตกหมึกดูนมชมหอยไป
หาตำรวจแล้วนะบอกไม่ได้ทำอะไรเลยทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์ไม่ได้แอบไม่ได้แฝงอะไรเลยนะแต่ตำรวจก็เตรียมแจ้งข้อหานะครับ อืม
ข้อหาอะไรเดี๋ยวมาดูกัน เป็นการโพสต์เชิญชวนผ่านทวิตเตอร์
บริการตกหมึกดูนมชมหอยหมึกช็อตซาซิมิพร้อมเครื่องดื่ม
ราคาคนละ สามพัน บาท สี่ ชั่วโมงเต็มจำกัดรอบละ สองถึงสาม คน
มีภาพผู้หญิงสองคนครับเปลือยกายเลยแหละนะ
ถ่ายรูปแนบชิดกับนักตกปลาบนเรือในพื้นที่ตะบนบางเสร่
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ พอเรื่องแบบนี้เปิดเผยออกมา
คนในพื้นที่ไม่สบายใจสิไม่สบายใจและจะรวบรวมหลักฐานเข้าแจ้งความ
ให้ตำรวจติดตามตัวผู้หญิงสองคนนี้แล้วเจ้าของเรือตกปลามาดำเนินคดี
ไม่ได้ไม่ได้ต้องกู้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่ดีงามของบางเสร่
ให้กลับคืนมาคนที่นั่นเขาคิดแบบนี้ ล่าสุดผู้หญิงที่เปลือยกายทั้งสองคน
คือนางสาวเปมิกาอายุยี่สิบเจ็ดปีและนางสาวประพัดศร
อายุยี่สิบสี่ปีครับ ไปแสดงตัวกับตำรวจสภ.สัตหีบแล้ว
รับสารภาพว่า ทำตามรูปจริงโดยตั้งกล้องถ่ายกันเอง
ผู้ชายบนเรือก็แฟนหนูทั้งคู่นะโดยเรือตกปลาเนี่ย
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรหนูเช่าเขามา
สำหรับข้อความที่ระบุให้บริการตกหมึกดูนมชมหอย
ราคาคนละ สามพัน บาทหนูทำคอนเทนต์ค่ะ
ทำคอนเทนต์ในกลุ่มปิดจะเรียกยอดไลค์นะครับ
ให้คนสนใจติดตามเท่านั้นเองไม่ได้มีการให้บริการจริง
ไม่มีการค้าประเวณีจะทำคอนเทนต์แบบนี้
ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ
กลุ่มพวกนี้ก็คือเรา
โพสต์ที่ไหน ไม่ไม่ได้มีแล้วค่ะมีแค่ ในกลุ่ม ในเฟซไม่มีเลย มีแค่ในทวิตเตอร์อย่างเดียว อันอื่นใน เฟซ ทวิต เตอร์ในอันอื่นอะโซเชียลอันอื่นนะไลน์ ทวิตเตอร์ จะมี OnlyFans ใช่แล้วก็กลุ่มไลน์ที่เป็นกลุ่มปิด
เบื้องต้นนะครับตำรวจดำเนินคดีข้อหา
นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆ
ที่มีลักษณะอันลามก มีอัตราโทษมีมีอัตราโทษนะครับ
จำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ อย่างไรก็ตามเทศบาลตำบลบางเสร่นะครับ ค่ะ
มอบหมายให้นายประจักษ์ศรีจินดารองนายกเทศมนตรี
แล้วก็ว่าที่ร้อยตรีหญิงภูมิขวัญห่างภัย
ท่านนี้เป็นนิติกรนะนำหลักฐานเข้าแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนสพสัตหีบ

เพราะถือเป็นการกระทำที่สร้างความเสื่อมเสีย
ทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของชาวบางเสร่ครับ ค่ะ
ก็ดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่คิดจะทำคอนเทนต์
ในลักษณะแบบนี้นะคะมีความผิดนะคะ ครับ